พาคุณผู้ชมไปสักการะพระธาตุกล่องข้าวน้อย
ถ้าพูดถึงยะโสธรที่นี่ก็ดังเหมือนกัน

นะคะนี่สัญลักษณ์โดดเด่นเป็นสง่าตรงนี้คือพระธาตุกล่องข้าวน้อยนะคะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร

ถ้าพูดถึงตำนานเรื่องเล่าขานนานมาของชาวอีสานก็คือ

เรื่องย่อก็คือว่าลูกรอแม่เอาข้าวมาส่งหิวจัดโมโหก็เลยฆ่าแม่

สุดท้ายพอกินอิ่มสำนึกได้ก็สำนึกผิดนั่นเอง

โดยพระธาตุแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นพระธาตุที่มีอายุยาวนาน
เป็นพระธาตุเจดีเก่าแก่สมัยขอมสร้างในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม
ถ้าเทียบกับสมัยอายุทยาก็เป็นช่วงอายุทยาตอนปลาย
พระธาตุหรือว่า เจดี ก่ออิฐถือปูน เนี่ยรูปทรงจะ แปลก แตกต่างจาก เจดีทั่วไป คือเป็นลักษณะกล่อง ข้าวเลย สม จักโอกาสสู่ คน ตัง สู่ คุณความ ดี จาก ต่าง

ส่วนนอกจากนี้บริเวณด้านหลังพระธาตุจะมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง
ซึ่ง ก่อด้วย อิฐนะคะ ชาวบ้าน เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ มากเลยอะ คือใหญ่คักแท้มันมีฮอดกระแสอยู่บ่ ซุมื้อนี้ เป็น ก่อนสิเว้าคำว
แล้วในเดือนห้าจะมีผู้คนนิยมมาส่งน้ำพระและปิดทองกันด้วย
เขามีความเชื่อกันอย่างนี้ว่าถ้าไม่มานะไม่มาทำพิธีนะฝนจะแรง
เอาล่ะสิก็เลยเป็นเรื่องเล่าขวัญทำต่อเนื่องกันมายาวนาน
และพระธาตุแห่งนี้นะคะก็มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ
ซึ่งมันแตกต่างจากปูชนียสถานอื่นๆที่เกี่ยวพันเกี่ยวพันกับพระพุทธศาสนา แต่ว่าประวัติความเป็นมาของพระธาตุแห่งนี้กลับ
เป็นเรื่องราวของหนุ่มนาข้าวคนหนึ่งชื่อบักทองอ่าบักทอง
ที่เล่าไปตอนต้นว่าเกิดโมโหหิวนะคะ
ฆ่าแม่เลยได้ก่อสร้างพระธาตุกล่องข้าวน้อยนี้ขึ้นมา
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลขอ อโหสิกรรม ล้างบาปที่ก่อเหตุฆ่าแม่นั่นเอง ถึงเรื่องราวมันจะมีหลาย

แล้วนอกจากนี้ภายในสถานที่แห่งนี้มีตลาดด้วย

คุณดูสินะจะมีชาวบ้านเอาของมาวางขาย
เป็นของเซอร์เนจิกซิกเนเจอร์
เป็นพวกเครื่องจักษานของใช้หรือโดยเฉพาะพวกกระติบข้าวน้อย
เอามาขายเป็นที่ลึกให้กับชาวบ้านที่เข้ามาเที่ยวกัน

ใครมีโอกาสแวะเวียนไปยะโสธรอย่าลืมไปสักการะขอพรพระธาตุกล่องข้าวน้อยนะคะ

แปลว่ามีวัดสวยเยอะเข้าไปติดตามกันต่อได้นะคะไป ครับ